ถ้าได้เป็นนายกเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
เอาละถ้าไปถึงวันนั้นจริงเนี่ย
จะต้องตั้งรัฐบาลร่วมกันรัฐบาลครั้งหน้าเนี่ย
พรรคประชาธิปัตย์ร่วมกับไม่ร่วมกับใครได้บ้างไหม
คราวที่แล้วเราประกาศไปอย่างนั้นแล้ว
แล้วประชาชนบอกถ้างั้นเขาก็ไม่เอาประชาธิปัตย์ด้วยจำนวนหนึ่ง

จะไม่ร่วมกับพักการเมืองที่สืบทอดอำนาจพระเด็จการ

เราไปร่วมตามวิถีทางรัฐธรรมนูล

ธรรมนูล ที่ผ่านการลงประชามติของประชาชนมาแล้ว

กำหนดเงื่อนไขการเลือกตั้ง
แล้วก็สุดท้ายก็ผลการเลือกตั้งออกมา

วิถีทางรัฐธรรมนูลที่ผ่านการลงมติของประชาชนแล้ว
ไม่ใช่ไปร่วมกับคณะปฏิวัติที่ยึดอำนาจอยู่
และประชาธิปัตย์ไปร่วมกับคณะปฏิวัติ

แล้วตามรับนูลที่ประชาชนลงประชามติ

เพราะฉะนั้นเราไปร่วมตามวิถีทางรัฐธรรมนูญ
ที่ประชาชนเห็นชอบมา
เราก็มั่นใจว่านี่คือการเดินหน้าตามแนวทางประชาธิปไตยปกติ

ทำรายได้จากการส่งออกสร้างเงินให้ประเทศ

จะไม่ร่วมกับใครหรือจะไปร่วมกับใคร

เพราะว่ามันยังไม่รู้จะไปร่วมกับใคร
อย่างไรทิศทางเขาเป็นอย่างไร

และก็ไม่ได้แปลว่าประชาธิปัตย์เที่ยวหน้า

ถ้าเป็นรัฐบาลต้องร่วมเสมอไป
มันไม่แน่อาจจะเป็นการตั้งรัฐบาลก็ได้
ถ้าเสียงเลือกตั้งที่ออกมามันมากพอ

อันนี้ก็คือสิ่งที่ขอพูดตามข้อเท็จจริง
เพราะว่าเลือกตั้งเที่ยวหน้า
มันอาจจะมีบางพักคะแนนอาจจะเยอะหน่อย
แต่ที่เหลือพักส่วนใหญ่ไซส์พอกันหมดแล้ว

ส่วนอันดับสอง สาม สี่ ห้า หกเนี่ยน่าจะใกล้ๆกัน

คือถ้าที่หนึ่งเขาไม่สามารถที่จะไปจัดตั้งรัฐบาลได้

เป็นที่หนึ่งแต่จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้อย่างนี้
จะเกิดขึ้นอีก ใช่ครับก็อาจจะเกิดก็ได้หรือไม่เกิดก็ได้
แต่ผมคิดว่ามันก็เป็นเหตุการณ์ที่มันสามารถเกิดได้
ว่าประชาธิปัตย์ก็อาจจะเป็นแกนตั้งรัฐบาลก็ได้

ในกลุ่มที่มารวมเสียงกันข้างมากกันเป็นต้น
คือไหนคือไหนก็ไหนคุณจุลินพูดตรงนี้เนี่ย
ตามโพลที่เขาบอกอะที่หนึ่งก็คือเพื่อไทยอย่างนี้
ถ้าเพื่อไทยเขามาเชิญเข้าร่วมรัฐบาลเนี่ย

หลักทางวิทยาศาสตร์ตัวเลขที่ออกมาแต่ละพักเนี่ยได้เท่าไหร่
ระยะเวลาว่าประชาชนเขายังไม่ตอบเลย
เราไปจับขั้วตั้งรัฐบาลกันแล้ว อืม
แล้วถ้าอย่างนั้นจะมีเลือกตั้งไปทำไม

ใครจับคั่วกับใครข้อแม้ว่าอะไรยังไง
แล้วก็สุดท้ายก็ไปตั้งรัฐบาลได้
เพราะฉะนั้นต้องให้ประชาชนตอบก่อน
ระบอบประชาธิปไตยต้องนับหนึ่งจากเสียงประชาชน

แต่อย่างน้อยเราเชิญชวนพี่น้องประชาชน
ว่าให้มาช่วยเลือกเราให้ได้มากที่สุด
เพื่อเปิดโอกาสให้เราได้มีโอกาส
ทำสิ่งที่เราคิดว่าเป็นประโยชน์กับประชาชน
ให้ใกล้ถึงใกล้เคียงโอกาสมากที่สุด

บนพื้นฐานความรับผิดชอบแล้วก็ทำได้จริง

ประชาธิบัติพร้อมโหวตให้กับกลุ่ม
หรือว่าพักที่เขาไปรวมกันแล้วเกินสองร้อยห้าสิบเอ็ดไหม

ผมคิดว่ามันต้องมาดูว่า
นายกรัฐมนตรีเนี่ยสามารถรวม

มันก็ต้องสามารถที่จะรวมเสียงข้างมาก
ในสภาได้ สภาผู้แทน อ่า

ต้องสภาผู้แทนอันนั้นต้องเป็นหลักครับ
สองร้อยห้าสิบสวเราคำนึงถึงไหม ตอนโหวตเลือกนาย ก็
คนที่จะเป็นนายกเนี่ยมันจะต้องมีสองข้อ
ข้อหนึ่งก็คือเสียงสองสภารวมกัน

ได้เกิน สามร้อยเจ็ดสิบหก เกินกึ่งหนึ่ง

ก็ต้องประกอบกันทั้งสองข้อครับ
เพราะถ้าไม่ผ่านข้อหนึ่งก็เป็นนายกไม่ได้
ถ้าเรื่องนายกมันโหวตกันในสองสภา
สมมุติถ้าเกิดมีมีที่เขารวมกันได้ละสองร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงเนี่ย

ว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้เป็น

ก็อันนี้มันตอบไปล่วงหน้ามันไม่ได้แต่พูดโดยหลัก
แต่ว่าถ้าเราเป็นรัฐบาล
เราก็ต้องไปดูว่าเราตกลงกันว่าเราจะเอาใครเป็นนายก อืม

แคนดิเดตของคนที่กลุ่มเสียงข้างมากเสนอ
เอาตามหลัก เอาตามหลักอย่างนั้นเลย ครับเดี๋ยวดูตัวเลขทีหลังวันเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคมวันนี้ขอบพระคุณมากๆฮะสำหรับเรื่องราวต่างๆ มันเป็นหลัก ถูกต้องครับ
ที่มาคุยกัน ขอบพระคุณนะครับคุณจุลินทร์ครับขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับขอบพระคุณครับ
เปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง